อารมณ์ดีกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปต่อกันเลยกับก๋วยเตี๋ยวเรือแบบบุฟเฟ่ โอ้โห
อิ่มอร่อยในราคาย่อมเยาครับ
ไปกันที่นี่เจ็ดสิบเก้าบาทเอง
จริงก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเต็มที่เต็มที่
ถ้าทั่วไปห้าสิบหกสิบ อะพิเศษเจ็ดสิบ ใช่
นี่คุณขายเจ็ดสิบเก้าแล้วในการกินแบบบุฟเฟ่แล้วอะ

โอ้โหถามว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่ในซอยวัดป่ากู่แก้ว
ก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นแหละ

เก๊กหวยของเขาแช่อยู่ในตู้เย็นอย่างดีมีฟองฟอด เออไม่น่าใช่อันนั้นมันบูดค่ะคุณ
เพราะว่าอยากจะเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวแบบประเภทกินจุ
กินแบบชามเดียวไม่อิ่ม
งั้นคุณกินแบบเต็มที่ไปเลย
เอาจริงนักเรียนนักศึกษา
ผมคนหนึ่งก็เคยเติบโตมากับการเป็นนักศึกษา
ผมไม่ได้ออกจากท้องแม่แล้วผมโตเลยนะ
ไม่ คุณไม่ได้เกิดแล้วแก่เลยไม่ใช่ คือเคยเป็นเด็ก ไม่ใช่

แล้วเนี่ยเขามีให้เลือกหมดใครจะเก็บกินน้อยชามเดียวก็มี
ชามเดียวแบบชามเล็กนะ

เก้า อ๋อเลือกได้หลากหลายตามความต้องการ
ทางร้านเขาแนะนำนะถ้าคุณจะกินแบบบุฟเฟ่คุณสั่งทีละห้า
มาทีละห้าชามเส้นอะไรก็แล้วแต่คุณแล้วกัน
แล้วถามคำนึงดิ ว่า
มากินเยอะสุดกี่ชามมีใครเคยสร้างสถิติเอาไว้ไหม เออมีไหม

เคยสร้างสถิติเอาไว้ สามสิบสี่ ชาม

ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเด็กมมหาสารคามหรือเปล่า

ตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่ม
ของหมดก็เลิกขายแค่นั้นเอง

เดี๋ยวไปเต้นที่บ้านใส่ เอา

บาทกับการทานแบบบุฟเฟ่แล้วขายเด็กมหาลัย

ค่ะต้องใช้พลังเยอะ ใช้พลัง
ไหนจะเรียนไหนจะทำกิจกรรม
ใช่ไหมกลางค่ำกลางคืนไม่นอนอีกใช่ไหม

คือพูดนี่จะให้ตัวเองตอบ

หัดนอนเร็วแล้วกลับบ้านเร็วบ้าง